อีกคนนึงเชื่อว่าคิดถึงคุณแตงโมสุดเลยก็คือคุณเบิร์ต

หลายคนในวงการบันเทิงเนี่ยตอนนี้กำลังส่งกำลังใจให้กับคุณเบิร์ตทีเดียวค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังมีคุณหนุ่มกัญชัยด้วยค่ะ

ก็ฝากความห่วงใยนะคะไปถึงคุณเบิร์ตเช่นเดียวกันค่ะ

พี่หนุ่มกัญชัยค่ะเดินทางไปร่วมพิธีไว้อาลัยตั้งแต่วันแรก
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นความตั้งใจของพี่หนุ่มมากเลย
ที่จะต้องเดินทางไปด้วยตัวเองให้ได้ค่ะ
ต่อให้งานจะรัดตัวแค่ไหนก็ตาม
ซึ่งในวันนั้นเองค่ะพี่หนุ่มได้เจอกับคุณเบิร์ตแฟนของแตงโม
แล้วก็ได้ถ่ายภาพร่วมกันค่ะบริเวณหน้าลูกโป่ง
ที่คุณเบิร์ตนั้นมอบให้กับแตงโมนั่นเอง
พร้อมกับเขียนแคปชั่นแล้วก็ส่งกำลังใจให้คุณเบิร์ตด้วยนะคะ

เก็บและตักตวงช่วงวันเวลาดีที่ผ่านมาให้ได้มากที่สุด
เพราะต่อไปมันจะกลายเป็นความทรงจำที่คุณจะยิ้ม
และมีความสุขสุดในหัวใจเมื่อคิดถึงมัน
พร้อมทั้งแท็กชื่อไปหาคุณเบิร์ตแล้วก็คุณแตงโมด้วยค่ะ

หลังจากนั้นค่ะก็มีแฟนคลับนั้นเข้ามาส่งกำลังใจนะให้คุณเบิร์ตอีกอย่างต่อเนื่องเลย
แล้วก็ต้องบอกว่าพี่หนุ่มนะคะคนนี้แหละเป็นคนที่ติดต่อพูดคุยถามถ่ายกับคุณเบิร์ตนะคะหลังไมค์นะคะ
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยมาตลอดแล้วก็ได้คุยข้อมูลลึกความรู้สึกลึกนะคะ
ของคุณเบิร์ตที่มีต่อคุณแตงโมนะคะ หลายคนได้เห็นภาพแล้วค่ะที่คุณเบิร์ตนั้นได้อยู่ในงานไว้อะไรคุณแตงโม
เขาตัวเล็กมากเลยนะเวลาอยู่กับผู้ใหญ่เนี่ยเขาถ่อมตัวมากเลย วันหนึ่งค่ะไปเจอพี่อ้ำนี่ถ่อมตัวมาก ใช่
จะนั่งกับพื้นแต่พี่อ้ำบอกโถลูกขึ้นมาเถอะนะคะเพราะว่าอะไรเข่าพี่อ้ำไม่ค่อยดีก็สร้างความ อบอุ่นใจให้กับน้องเบิร์ตก็ได้นะคะ
แต่ว่าคุณเบิร์ตบอกก็เลยอันนี้ประโยคซึ้งใจมาก

แต่ตอนนี้แฟนผมไม่อยู่ ผมไม่ทำจริงๆ

คุณเบิร์ตเขาพูดตลอดว่าเขาจะไม่หาประโยชน์ตรงนี้จากข่าวของคุณแตงโมนั่นเองนะคะ